ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันนี้นะครับได้มีความเห็นผ่านร่างความเห็นชอบ
งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยมติเอกฉันท์นะครับ
ซึ่งคิดเป็นวงเงินกว่า สองล้านเจ็ดแสนล้านบาทด้วยกันครับ
ดังนั้นเมื่อมติผ่านเป็นเสียงเอกฉันท์ทั้งวาระสองและสามรวดเดียวแบบนี้
จะทำให้สามารถใช้จ่ายงบประมาณได้ทันตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง
ก็สามารถให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ในวาระสองและสามโดยมีสนชอภิปรายเพียงสองคนคือ
นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ที่ท้วงติงการตัดงบกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ โดยเฉพาะกรมกิจการเด็ก
ถูกตัดไปถึง สี่ ล้านบาท จากที่ขอเพียง เก้า ล้านบาท
และนายสมชายแสวงการที่ติดใจงบประมาณการก่อสร้างศูนย์กีฬา
ของกรมพละศึกษาเท่านั้น
ซึ่งการจะทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งนี้
ได้แยกยุทธศาสตร์ออกเป็น หก ด้านด้วยกัน
ประกอบด้วยความมั่นคงและการต่างประเทศ
การสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
การพัฒนาคนและส่งเสริมศักยภาพคน
การแก้ไขปัญหาความยากจน

และการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ
หลังการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการมาแล้ว
กระทรวงแรกที่ได้รับการจัดสรรมากที่สุด
ยังคงเป็นกระทรวงศึกษาธิการ

ในมุมมองของนักวิชาการเห็นว่า
การจัดสรรงบประมาณครั้งนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านมา
เพราะเน้นจัดสรรตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
มีลักษณะกึ่งอนุรักษ์นิยม
มุ่งเน้นไปที่การถ่วงดุลเสถียรภาพด้านความมั่นคง
และยุทโธปกรณ์ในการปกป้องอธิปไตย

ตอนนี้ภัยคุกคามเรื่องคอมมิวนิสต์ก็หมดแล้ว
เพราะอันนี้ถ้ามองจากงานนี้นะครับ
ก็คิดว่าในภูมิภาคเราเนี่ยนะครับ มันก็เป็นภูมิภาค

เพราะฉะนั้นมองในแง่นี้ครับความจำเป็นในการรักษา
เขาเรียกว่าเสถียรภาพหรือความมั่นคง
อาจจะต้องหมายถึงมีค่าใช้จ่ายด้านอาวุธในระดับหนึ่ง
แต่สิ่งที่ผมตอบไม่ได้คือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเป็นทหาร
เพราะฉะนั้นขอบเขตไหนฮะที่จะเพียงพอ
ขอให้มีการจัดทำนะฮะในลักษณะที่มีความโปร่งใส
มีการบริหารเรื่องนี้ไปอย่างยุติธรรม
สำหรับผมผมคิดว่าอันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญ
ส่วนถกเถียงขนาดนี้เป็นเรื่องทางด้านของทหารหรืออะไรแล้วแต่

จะต้องทำในลักษณะที่โปร่งใสแล้วก็พูดง่ายไม่มีนอกใน
ถ้าทำได้ตรงนี้นะฮะผมก็คิดว่าจะตอบโจทย์
ตอบคำถามสำหรับประชาชนได้
และสิ่งที่นายสมชายมีความเห็นตรงกับนายอนุสรณ์ธรรมใจ

ในคณะกรรมการนโยบายและกำกับบริหารหนี้สาธารณะ

ก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศไทย
ควรเทเม็ดเงินลงไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลาย
ที่จะส่งผลต่อฟันเฟืองเศรษฐกิจ
และปากท้องของประชาชน
มากกว่าจะมุ่งเสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน